สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ
คุมโทนมากทีเดียวนะคะคุณพี่ค่ะ คุมโทนกันมากเลยทีเดียว เออคุมโทนเนาะ
ทำไมนัดใส่เสื้ออะไร ไม่ได้นัด ถ้าผมรู้ว่าใส่สีเดียวผมไม่ใส่ ไม่ได้
ฉันก็ไม่ใส่ คือกลางกลางคืน ที่หลังไม่ต้องดูรายการฉัน ผมใส่สีแดงมาแล้ว
นึกออกปะดึกดื่นเที่ยงคืนโอ้ตายเจ้าทีมงานจะวิ่งขึ้นไปแล้วอะทีมงาน
วิ่งขึ้นหนุ่มกัญชัยโทรไปหาทีมงานฉันว่า อ่านข่าว ผิด เขาเป็น ห่วง เดี๋ยวคุณ แม่ไปแล้ว
อ่านข่าวก็ผิดและทีมงานก็ไม่คุม
แต่เช็คให้เช็คข้อมูลให้แล้วรีบโทรหาเลย

ไปรับเงินจากคุณบอยทะกลเกียจด้วยก็ดีนะ
ไม่หรอกไปอ่านข่าวผิดว่าเขาเอาบ้านไปกู้ไปจำนองอะไรอย่างเงี้ย

เขาว่าเขาบอกเขาเขาโสดเขาไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่บอกว่าพี่เคยถามไว้เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว
ว่าน้องไม่เคยมีแฟนไม่เคยคบใครเลยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะถามอะไรเออ เหรอ เอาโดนอีกแล้วเหรออืม อืม นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่

แล้วใครไปต่ออะไรเหรอ ไม่เขาบอกได้แหละ น้องเขานี่ไง
งงไปหมดเหมือนกัน ก็แหละแม่
ก็เค้นสอบปมไปเรื่อยด้วยนะฮะ คือจากกรณีที่วันที่สิบเอ็ดธันวาคมครับ
เวลาประมาณสักตีสองครึ่ง มีผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยมทบสิบเอ็ดที่ตำบลทุ่งน้อย
เมืองนครปฐมนะครับทั้งหมดเก้าคนฮะ
ล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางตำรวจเองนะฮะ
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยโทษนะครับผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะ
สองคนสุดท้ายได้แล้วครับ ที่หลบหนีก็คือรายที่แปดนะฮะ
คุณผู้ชมครับก็คือนายพัชรวุฒิมูลทองสงครับ
ในข้อหาพรบยาเสพติดเป็นชาวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
แล้วก็ไปจับรายที่เก้าได้นะชื่อว่าบำรุงวงสว่าง
คนนี้ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดเหมือนกันนะครับคือเป็นชาวตำบลศรีมหาโพธิ
อยู่ที่นครชัยศรีศรีมหาโพหรือมหาโพธินะ
มหาโพ ไม่รู้สิ มหาโพใช่ไหม เขาเรียกมหาโพหรือมหาโพ
มหาโพธิถูกแล้ว มหาโพธิถูกแล้วนี่ถูกไหมอ่า คือโดยผู้ต้องขังทั้งเก้าคนเนี่ยนะฮะ
ได้ใช้ใบเลื่อยครับตัดเหล็กตัดลูกกลงนะฮะซึ่งระบุว่าเป็นผู้ลักลอบนำใบเลื่อย
ใบละหนึ่งแสนบาท ไปตัดอะไรใบละหนึ่งแสนบาทเป็นไงวะ
ซื้อในซื้อในเรือนจำจริงเหรอ เขามีการแบบว่า ก็คือเขาบอกกันไงว่าขายแสนนึง
ญาติ มีการนัด กับผู้คุมภายนอกเรือนจำบางรายเนี่ยนำใบเลื่อยใส่ในขวดแชมพู โอ้โ ห
โอ้โห เออเออเออ เออเนี้ยทางผู้คุมก็ นำของที่ญาติฝากไปให้ผู้ต้องขังอย่างเงี้ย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
ก่อนที่จะเข้าในคุกเขาจะต้องมีการสแกนโรคก่อนดังนั้นตรงนั้นมันอาจจะ หลวม
ข้างจะคึกคักคึกคื้นกันพอสมควรเนี่ย
แต่ที่เป็นประเด็นเลยจริงคือดรเอ๊สุชัชวี
คือจริงต้องบอกว่าเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ในการแถลงนโยบายของทางดรเอเองอะค่ะ
ในช่วงนึงเนี่ยเขามีการพูดถึง
จนเป็นที่มาของประโยคเด็ดนะคะเขาพูดประโยคนี้เลยบอกว่า
ต่อมาค่ะก็คือมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งก็ส่งอีเมลเนี่ยค่ะ
ไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงนี้เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะ
เขาระบุบอกว่าขอบคุณสุชัชวีสุวรรณศักดิ์เป็นนักเรียนระดับปริญญาเอกของผมจริงๆ
แล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดทางสายเลือด
ผมหวังให้สุชัชวีสุวรรณศักดิ์โชคดีในการลงชิงตำแหน่งผู้ว่า
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าจากการฟังเนี่ยค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมต้องไปเอาไอน์สไตน์เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ เหมือน
กลายเป็นแบบนั้นนะคะซึ่งล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่า คือตัวเขาเองเนี่ย เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการหาเสียง
ในการบรรยายมาตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เพราะเขาเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเช่นนั้นจริงๆ
เขาบอกว่าคือเขาได้รับคำบอกเล่าจากรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ก่อนนะคะ
เช่นเดียวกับอีกท่านหนึ่งค่ะคุณบุญชัยอุกฤษชนนะคะ
ท่านก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาจุฬาลงกรณ์
เขามีหลานหนึ่งคนแต่ไม่ได้เป็นอาจารย์ ก็เป็นนักฟิสิกส์แล้วก็เป็นวิศวกรอืม
ไม่ได้เป็นอาจารย์ ก็กลายเป็นแบบนั้น อืม

เป็นวิศวกรค่ะเป็นนักฟิสิกส์เหมือนกันแล้วก็เป็นวิศวกร
แต่ก็เป็นกระแสพอตั้งแต่วันนั้นที่พูดขึ้นมา
แรกคนไปเข้าใจในแปรสารนั้นบางทีไปเข้าใจว่า
ก็ไปตามหาเลยว่าอาจารย์ที่ไปเรียนคือใครชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยอาจจะแล้วชื่อคล้ายกันใช่เฮอร์เบิร์ตเออ
คนก็เลยเข้าใจว่าอาจจะเป็นได้นะเพราะมันอาจจะแบบเบิดเหมือน
เพราะว่าเป็นอัจฉริยะของโลกทั้งหมดจริงแล้ว
เป็นคนที่คิดค้นหลายอย่าง
ทฤษฎีหลายอย่างเลย
คือถ้าเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับฟิสิกส
แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสได้ดูแบบภาพยนตร์หนังไซไฟอะไรเนี่ยค่ะ
เราจะเห็นว่านักวิทยาศาสตร์ที่เป็นต้นแบบ

ต้องมีผมฟูเป็นสีขาวแล้วใส่ชุดแบบว่า
ไม่แบบว่าเท่อะไรเท่าไหร่คือใส่ชุดแบบว่าปกติ

ก็กลายมาเป็นต้นแบบของหนังไซไฟ
ที่ต้องมีนักวิทยาศาสตร์เรื่องของการทดลอง

ถ้าสมมุติเรารู้จริงว่าเอออัลเบิร์ตไอสไตล์เนี่ย
ก็เป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีนะฮะ

ซึ่งกลาย Google โอ้นี่เป็นความรู้คุณล้วนๆเลยนะเนี่ย
เวลามันเหลือนะ ซึ่ง เป็นที่ยอมรับ ทฤษฎี สัมพันธภาพคุณนี่เป็นแบบว่าโอ้โหคนแบบรู้
ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางเลยว่า
เป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะฮะ
สไตล์เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในนามพัฒนาทฤษฎีสัมพันธภาพ

แต่เขาเนี่ยยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาทฤษฎีของควันตั้มอย่างที่น้องบอกทั้งหลาย
ในโลกนี้แล้วก็มาพัฒนาเป็นแบบว่าหลักฟิสิกส์หลายอย่าง

จริงถ้าคำนึงที่เราเคยได้เห็นกันบ่อย
บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้มาจากคนนี้เลย
ที่เราเห็นเพราะว่าตัวเขาเองจริงเขาเป็นแบบสายแบบว่าดื้อนิดนึง
เป็นคนที่ไม่เชื่อในทฤษฎีก่อนที่เคยแบบมีการบอกเล่ามา
พอตั้งแต่เขาเด็กพอเขาเริ่มเรียนปุ๊บเนี่ย

ฉะนั้นเราต้องมีความคิดของตัวเองมีจินตนาการของตัวเอง
เขาเป็นผู้ชายที่พูดช้าค่ะเริ่มแรกแรกตั้งแต่สมัยเด็กเด็กเนี่ย
เป็นเด็กคนนึงที่แบบว่าพูดช้าดังนั้นเขาก็จะมีจินตนาการต่าง
พอวันหนึ่งที่เขาคิดได้เขาลุยเลยอย่างนี้
ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มีลูกไหมมีนะ

ก็คือเอาเขาอัลเบิร์ตไอสไตล์จริงมีลูกทั้งหมดสี่คน
แล้วก็มีคนเดียวที่รอดชีวิตถึงผู้ใหญ่นะ

แล้วก็มีคนเดียวที่รอดชีวิตเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คือเบิร์นฮาร์ดซีซ่าไอสไตล์คือลูกชายเขาแท้
แล้วก็เบิร์นฮาร์ดเนี่ยหลานแท้คนเดียวของไอสไตล์เนี่ย
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฉลาดพอกับไอน์สไตน์เลยนะครับ

คนนี้แหละที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็เบิร์นฮาร์ด

คิดดูว่าเขาเขาสามารถจดสิทธิบัตรของเขาด้วยตัวเอง
เกี่ยวกับฟิสิกส์หลานนะหกฉบับ

นึกออกมาจะไปถามนี่ตอบได้แค่นี้ก็บุญแล้วหนุ่ม
เข้าใจไหมตอบได้แค่ผมเก่งมาก
ผมผิดแต่ผมถาม เฉย เลยเนี่ย จินตนาการ สำคัญกว่าการเรียนรู้
ใช่นี่แหละคำนี้โอ้โหเราได้ยินกันมาตลอด
ก็จะมีคำนี้เขาพูดเลยจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้

หันมาอีกทีหนูตกใจอ้าวพี่ช่างทำผมพี่เปิ้ล

ทำนะตรงนี้นะ เอาเอาลวดใส่ข้างในเหรอ เสียบไปในผมเนี่ยแล้วก็ดัดขึ้นมาอย่างเงี้ย ดัดงอได้คุณแม่เอาตรงแล้วมันจะมีผลต่อแคมเปญเลือกตั้งไหมเนี่ย ไม่มีหรอกเขาก็บอกว่าหมายถึงว่าเขาหาจุดเด่นของดรเอ๊ะว่าตอนนี้ยังไงก็
แต่เขาบอกว่าอย่างคุณชาติชาติเรารู้จักว่าคุณชาติชาติเนี่ยทำงานอะไรมาแล้ว
ถูกต้องไหมดรเอ๊จริงแล้วเขาบอกว่าเป็นเจ้าของนวัตกรรมนะ แต่ก็มีทั้งกระแสบวกแล้วก็กระแสลบ ก็
เพราะว่าเขาก็บอกว่าโอเคล่ะแต่ก็เป็นการเปลี่ยนของพักประชาธิปัตย์
เพราะพักประชาธิปัตย์จริงแล้วเนี่ยอย่างที่เมื่อวานเนี้ย
วันนี้ก็เพราะพลังประชารัฐ

พลังประชารัฐเพราะว่าผู้มากหมูป่าเนี่ยเขาไม่ลงแล้วถูกต้องไหม
อืมวันนี้บิ๊กป้อมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเรียบร้อยแล้ว
พลังประชารัฐไม่มีการส่ง นี่จะมีส่งไปแบบเป็นสงขลา
เป็นอะไรอย่างนี้แทนเนอะไม่ได้ส่งเป็นของกรุงเทพ
ได้ยินมาว่ามีสงขลามีอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวเลือกเป็นแบบจังหวัด
จังหวัดไปแต่ทีมสอกรเขาอาจจะส่ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงกัน
คือตอนนี้น่าจะมีที่เหลืออีกก็คือมีก้าวไกล
อีกใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจากนี้ไป

ดูเดี๋ยวไปแข่งกันที่นโยบายว่าอันไหนเป็นจริงอันไหนไม่เป็นจริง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

จริงแล้วให้เลี้ยงไก่สักคนละสอง

หนุ่มอย่าเพิ่งอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเธออย่าเพิ่งอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย

วันนี้นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามงานด้านความมั่นคง
แล้วก็พัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แหละวันนี้นะฮะ

โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล่าวถึงการแก้ปัญหาอุตสาหกรรม
ตอนนี้หลายคนจับตามองว่าอุตสาหกรรมชนะถูกต้องไหมฮะ

เพราะบางคนบอกเฮ้ยจะทำลายธรรมชาติหรือเปล่า
แต่ก็เขาบอกเพื่อความยั่งยืนทางเศรษฐกิจหรือเปล่า
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ เช้าวันเดียวกันเนี่ย ไม่เป็นไรเมย์เมย์หนุ่มทำได้เธอแต่เราอย่าทำเราดูเอาไว้แล้วก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะเราเป็นเยี่ยงอย่างเดี๋ยวเราจะโดนหนัก โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะกูไม่น่าพลาด
อย่าทำตามกระถิ่นน่ะลูกหนูเห็นกระถิ่นที่เขายอด
เรื่องบางเรื่องไม่ได้อยู่ที่ดวง เรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ปาก อืม
ท่านก็หมายถึงไก่พันไข่เลยแม่ แต่ถ้าสมมุติไก่มันแก่เกินเนื้อมันก็เหนียว

ก็ลองเลี้ยงไก่แก่มันก็กินเนื้อเหนียว

ไก่แบบว่าที่เขาเลี้ยงมากี่ปีกี่วันกี่วัน
อืม อืมอืม

ก็โอเคนายกท่านก็หวังดีเขาบอกโอเคล่ะ
บาทอะใช่ไหมล่ะ
ไก่โลละเท่าไหร่ คุณไม่

ก็โอเคแหละถ้าลูกใหญ่หน่อยก็ห้าบาท

คนไปดูอย่างอื่นด้วยของเรื่องนายกเนี่ย

เขาก็ลงปุ๊บเขาก็ไปดูว่านายกเนี่ย
ขอไข่ขอไข่แหม่ตรงกับไก่พอดีเลย

เขาบอกเนี่ยแหละที่นั่งรถไปที่ยาลาเนี่ยนะครับ
ก็ติดตามความมั่นคงพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้

ติดตามความก้าวหน้าด้านต่างมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยถือเป็นครอบครัวเดียวกันนะ

ยืนยันว่าจะแก้ปัญหาให้ได้ตราบใดที่ยังเป็นรัฐบาล
แม้ทุกรัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการมาตลอด

ที่อยู่ในระดับต่ำไปพัฒนาตรงนั้น
ลูกอะไรไม่ว่าแต่วันหน้าต้องเปลี่ยน
เขาว่าอย่างนั้นถ้าทำอย่างเดิม

แล้วก็ที่สำคัญทุกอย่างต้องทำด้วย

ต้องเยียวยาผู้ที่มีผลกระทบต้องดูทุกมิตินะ
บางคนก็บอกว่าแต่เรื่องสถิติความรุนแรงในพื้นที่เนี่ย
เขาบอกตั้งแต่เขามาเป็นรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะลดลง

แต่ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกัน
ระมัดระวังแจ้งเตือนสังเกต
อย่าขาดความระมัดระวังนะครับ
ช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนั่น

ตรงหน้ามดดำอะ นี่มันจีดากอนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมอะ รูปรูปดำรูป

เป็นอย่าง นี้แหละ ก็ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อยู่ที่ทรงผมคุณก็เป็นแบบ นี้แหละ ไม่มีอะ
แล้วนางก็โทรมาเวลาฉันถ่ายถ่ายโฆษ
ณาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนทรงปุ๊บเออทำทรงนี้สิทำทรงนี้สิหนูมันทำ
ได้มาต้องต่อกาวแล้วถึงเวลาผมมัน
ก็จะเถิกไปเรื่อยคุณก็ไปถักก่อนดิหรือไม่

ไปต่อผมอะ ขึ้น ถ้าใช้ไลโอของเธอมันจะขึ้นไหมล่ะ โอ้โห ตอบเร็วเลย พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คนใหม่พี่หนุ่มเอาสักทีเนี่ย ไม่คุณไปคุณคุณไปต่อดิ ไม่เอา มันจะต้องไต่ติด
นึกออกเหมือนเวลาแบบบางคนเขาใช้เป็นกาวของพี่มดพอดีด้วยความที่ผมสั้น

ตอนนี้ผมคุณมาตรงนี้มันมันมันมันมันมันเขาเรียกอะไรเป็น

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่ม เดี๋ยว ไม่
ก็มันอย่างนี้คุณก็ตัดข้างหน้าออกไปให้มันเท่ากันไง

หนุ่มอะไรที่มันหวังเก็บไว้ทำตัวเอง
เขาบอกพูดอยู่แล้วว่ามันจะต้องต่อผมต่อผมเองเข้าใจป่ะ
เข้าใจคือเขาอยากปัดผมลงมาให้เป็นหน้าม้า
มันจะได้มีผมเยอะอะไรอย่างนี้

ทัวร์ลงสามวันกันน่ะพอก่อนแล้ว

เปิดหน่อยอุ้ยนะทำหน้ามาใหม่ ไม่เกี่ยวที่ส่งมาเกี่ยวมันเกี่ยวที่อะไรนะคะ

ไปพาคุณผู้ชมไปดูเลขไปดูเลขดีกว่าไม่งั้นยาวแน่นอนเรื่องนี้ไม่น่าจะจบง่าย
เอ้าวันนี้สิบห้าธันวาค่ะพรุ่งนี้สิบหกกันแล้วนะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม
โอ้โหผู้สื่อข่าวไปดูบรรยากาศของการขายสลาก
บอกเลยว่าคึกคักมากทีเดียวนะคะ
ประชาชนออกมาหาซื้อเลขเด็ดกันคึกคัก
อันนี้ไปดูที่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เลขที่ขายดีก็จะมีเลขของแม่ชีสันสนีค่ะ
ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานที่ได้
จากไปคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ
ด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ

เลขเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ค่ะ
ก็ไปดูเรื่องนี้แม่น้ำหนึ่งด้วย

ซึ่งประชาชนต่างก็ซื้อกันจนเกลี้ยงแผงค่ะ
ทั้งนี้ต้องบอกว่าคนนิยมซื้อเป็นชุดกันนะคะ
ถึงแม้ว่าราคาจะแพงเนี่ยคนก็จะซื้อล่ะค่ะ
ไปสอบถามแม่ค้าย่านถนนเชียงใหม่ลำพูนอำเภอสารพี
ก็บอกว่า หวยงวดนี้ถึงแม้จะราคาแพง
แต่ก็ขายได้ดีโดยเฉพาะหวยชุด
แต่กว่าประชาชนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยแหละค่ะ
เดินเห็นคิดอยู่นานนานทีเดียว
ก่อนจะตัดสินใจซื้อด้วยราคาที่แพงก็ซื้อนะคะ
ส่วนเป็นใบอันนี้เขาบอกว่าเขาขายได้เรื่อยอยู่แล้ว
แม่ค้ายังบอกอีกบอกว่ากระทั่งวันนี้เนี่ยนะคะ
คนซื้อหวยเริ่มมาถามหาเลขห่อตกที่จังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งก็ปรากฏว่าขายหมดทุกแผงอีกเช่นกันค่ะ
ประกอบกับใกล้วันที่หวยจะออกในวันพรุ่งนี้เนี่ย
คนก็ถามหาเลขเด็ดก็เกลี้ยงอะนะคะ
เลขฮอตกอย่างนี้ก็บอกว่าขายดีมาก
ซึ่งตอนนี้ค่ะราคาลอตเตอรี่ชุดสิบใบ
ราคาเนี่ยสูงถึงชุดละ สาม
พัน บาท วันละสาม
แต่จะบอกว่าก็มีคนซื้อไปแล้วนะ

เมกาเรียงชุดได้ทุกวันนี้มันยากมากนะ

ว่าหวยลอตเตอรี่ทำมาแปดสิบล้านใบแปดสิบ

ถูกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็คือคุณเป็นหนึ่งในล้าน

เท่ากับว่าหนึ่งงวดจะมีคนผู้โชคดีถูกวันที่

แสดงว่าเมื่อก่อนที่เขาถูกกันที่สิบห้าใบสิบใบ
นี่เขาก็แบบกะว่าเอานะถ้าสมมุติฉันซื้อสิบใบแล้วฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันได้สิบใบอย่างเงี้ย

ก็เลยตัดสินใจว่าถึงราคาสูงแบบนี้ก็สู้ก็ซื้ออย่างนี้

ไม่รู้พี่แล้วอีกเลขหนึ่งที่คนไปหาซื้อกันเยอะคือเลขพศ
หมายถึงว่าปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กำลังจะหมดปีถูกไหม
เลขพศเรียกว่าเลขนึกว่าเลขของเพื่อนคุณ

ใช่ผมเห็นคุณไปลงรูป
เขาถ่ายรูปคู่กับคุณแม่อยู่นะถือกระเป๋าน่ะ

คุณไพวันฉันถามเจอเมื่อก่อนพศคือพระสงฆ์เนาะ อืม
เดี๋ยวนี้พศคืออะไรเพื่อนสาวได้หรือยังยา

เธอต้องฝึกพุทธโธแล้วนอนนะถ้างั้นเธอจะนอนไม่หลับ
เธอมานั่งดู นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ

ไม่บังคับให้ให้มาหาทำเหรอ?
แล้วไปบอกเขาไว้ว่าเปิดตัวได้แล้ว

นี่คือพี่นั่งอย่างนี้ก่อน

มันส่งกับส้นสูงที่ใส่ด้วยแหละรองเท้าอะ
ลกมากคือในรายการนี้เขาไม่เคยนั่งไขว่ห้างนะ

อืม สุดท้ายคือแปดสิบบาทไม่มีจริงเนาะ
ไม่มี ไม่มีหรอกแต่ว่าเห็นเห็นเห็นเขามีมีที่ไหนนะ

ไปดูของ คุณสนธิยาหน่อยนะครับก็ไปกราบเรียนนะฮะร้องสอบทิศไพรวันนะฮะปมสัมภาษณ์ส่อใส่ร้ายพระแล้วก็ศาสนาพุทธด้วยนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับสิบห้าธันวาเนี่ยนะฮะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับทางคุณสนธิยาสวัสดีครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
แห่งหนึ่งโดยมีถ้อยคำที่เข้าข่ายใส่ร้ายพระสงฆ์รูปอื่นๆรวมไปถึงศาสนาพุทธด้วยนะฮะ
โดยทางคุณสนธิ ยาเนี่ย บอกว่าถ้อยคำส่วนหนึ่งน้ำ น้ำน้ำ
ที่นายไพรวัลพูดถึงศาสนาพุทธเห็นว่าเข้าข่ายมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
มาตราสิบสี่วงเล็บสองและวงเล็บห้าและมาตราสิบห้ามีอยู่สี่ประเด็นคือ
กล่าวว่าศาสนาเต่าล้านปี วันวัน มัวแต่นั่งประชุมเนี่ยนะฮะ อืม
จะเลื่อนใครตั้งใครศาสนามัวแต่บ้ายศบ้าอำนาจและแข่งกันสร้างอะไรใหญ่โต
นี่นะฮะทางคุณสุริยาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ของไทยกว่า หกสิบสาม ล้านคน
นับถือศาสนาพุทธและเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติ
ไม่ควรให้มีการกล่าวใส่ร้าย
อีกทั้งมีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่อีกจำนวนมากที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

จึงนำหลักฐานเหล่านี้ให้กับทางบชนตรวจสอบ
หากพบว่าเข้าข่ายความผิดดังกล่าวก็ให้ตักเตือนนายไพรวัล
หากพบว่านายไพรวัลยอมเลิกพฤติกรรมดังกล่าวก็จะไม่แจ้งความดำเนินคดีต่อ
แต่หากยังมีพฤติกรรมเช่นเดิมจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทางด้านนายสนทิยายังบอกด้วยว่าที่ยังไม่แจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
เนื่องจากไม่ต้องการให้ขัดแย้งและไม่กลัวว่า
การมาร้องเรียนให้กับทางตำรวจสอบสวนในครั้งนี้เนี่ย

เนื่องจากมาร้องเรียนในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธ
และไม่ต้องการให้มีการกล่าวร้ายหนึ่งในสถาบันหลักของชาติ
ไปดูโพสต์ของทิศไพวันกันสักนิดนึงไหมฮะล่าสุด

ว่างสงสัยต้องไปวัดถวายหลอดไฟแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบ้างแล้วล่ะ
เมื่อคืนฝันแปลกฝันเห็นเปรตตนหนึ่งมาร้องโหยหวน
หิวแสงจังเลยอยากกินแสง
เลยต้องถวายหลอดไฟเลยเพราะอยากมีแสง อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวไปพักหายใจหายคอกันแป๊บนึงค่ะ

ดีนี่ออร์แกนิก Baby Lotion และ Baby Oil หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ

ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้สักนิดนึงนะคะ
ต้องบอกว่าโควิดวันนี้ติดเชื้อใหม่กลับมาเกิน สามพัน รายค่ะ

วันนี้ติดเชื้ออยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกัน
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ยี่สิบเก้า รายนะคะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของโอมิครอนในไทยเนี่ย
ก่อนหน้านี้เราก็แบบว่าพยายามจะดูกันไปว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ย
โอมิคอนในประเทศไทยเพิ่มไปเป็นกี่รายแล้ว

ตอนนี้เนี่ยเป็นสิบสี่รายค่ะมีการยืนยันแล้วนะคะ
แต่คราวนี้คำถามคือมันมีในประเทศหรือยัง

ค่ะในแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะคะ
ท่านก็เป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะ
โอมิครอนบอกว่าล่าสุดข้อมูลณวันที่สิบห้าธันวาคม
ไทยพบผู้ติดเชื้อเข้าข่ายโอมิครอนรวมเป็น สิบสี่ ราย
ยืนยันนะคะด้วยวิธีถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัวแล้วเนี่ยมีเก้าราย
ทั้งนี้การตรวจหาสายพันธุ์ในผู้ติดเชื้อเขามีการสุ่มพี่
สุ่มตรวจจากคนไข้ที่มีอาการหนัก
ตามชายแดนผู้เดินทางมาจากต่างประเทศทุกราย
หรือว่ากลุ่มก้อนที่เกิดคลัสเตอร์แปลกที่แบบหาสาเหตุไม่เจออยู่
ดีก็ติดกันเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะเป็นต้น
ทีนี้เนี่ยเขามีการสุ่มตรวจสภาละเป็นพันน่ะนะคะ
ถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็จะเจอคุณหมอบอกแบบนี้
แล้วก็อย่างไรก็ตามปัจจุบันสายพันธุ์ที่พบเป็นหลักในประเทศไทยเลย

การตรวจพบโอมิคอนนะคะก็มาจากต่างประเทศยังคงเป็นแบบนั้น
แต่วันใดวันหนึ่งคุณหมอก็พูดบอกว่า
อาจจะมีการติดในประเทศอันนี้อาจจะมีคุณ ก็ต้องเตรียมรับมือเอาไว้ เขาบอกหลังปี
เขาบอกว่าหลังปีใหม่สาธารณสุขเขาบอกให้ดูดีว่าโอมิคอนมาแน่นอน
นี่แหละเขาบอกว่าถ้าเจอเร็วก็จะสกัดได้เร็วคุณหมอบอกแบบนี้
ประเทศเราก็จะไม่มีปัญหาดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป
ไปที่เชียงใหม่ค่ะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็มีการปิดคณะรัฐศาสตร์มชนะคะเพราะว่าพบโควิดสี่คน
พอเจอโควิดสี่คนปั๊บเนี่ยเขาก็มีการปิด สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม
เนี่ยช่วงนี้เลยนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดตามมาตรการของกรมควบคุมโรค
พร้อมกับให้บุคลากรแล้วก็นักศึกษาสังเกตอาการค่ะ
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ระบุบอกว่า
ทุกคณะแล้วก็หน่วยงานของมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีมาตรการในการป้องกัน
แล้วก็ควบคุมโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยที่
มั่นใจว่าไม่ขยายเป็นคลัสเตอร์
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยนะคะ
เขาได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วถึง
ส่วนบุคลากรก็ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว เก้าสิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เลย
ไปต่อที่เชียงใหม่นะคะอีกอันหนึ่ง
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอะค่ะกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอนจำนวน สี่ รายด้วยกัน
ล่าสุดเองเช้าวันนี้นะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสารพี
ก็ก่อนหน้านี้มีการปิดเลยปิดบ้านหลังนั้นที่มีคนอยู่เนี่ยค่ะ
รายนี้ตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดต้องล็อกบุคคลสี่คนนี้เอาไว้
ยืนยันผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งสี่รายผลเป็นลบอยู่นะตอนนี้
แต่ต้องล็อกเอาไว้เพราะว่าเขาเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นโอมิครอน
ดังนั้นก็เลยต้องล็อกตัวกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้นะคะ

ซึ่งเขาบอกว่ารอพวกเราต้องระวังกันอย่างหนักเลยว่า
ถ้าอยากกลับไปใช้ชีวิตปกติ ปีใหม่นี้แหละ
เพราะสาธารณสุขถึงขนาดเขาออกมาพูดแล้วนะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าโอมิคอนเนี่ยมันน่าจะกลับมา
พี่ที่โอไมคอนตอนนี้ต้องบอกว่าที่อังกฤษเอง
ติดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย สี่พัน เยอะมาก
กว่ารายนะคะในขณะที่แอฟริกาใต้ตอนแรกที่เราบอกว่า
น่าจะพบมาจากแอฟริกาใต้เนี่ยมีอยู่ประมาณเก้าร้อยประมาณเก้าร้อยกว่า
อันดับหนึ่งตอนนี้คือเป็นอังกฤษอันดับสองเป็นเดนมาร์กสามเนี่ย

เราเข้าประเทศเขาแล้วใช่ไหม ค่ะก็จะ

ตอนนี้เรื่องของแบบวีซ่าหรืออะไรอย่างนี้ ก็คือคล้ายกับว่ามีกฎออกมาใหม่ก็คือก็จะไม่ไม่รับเพิ่มนะช่วงนี้
แล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้จะไปกินข้าวร้านอาหารจากเมื่อก่อนคือถอดแมสก็ต้องใส่
แล้วก็ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตยืนยันว่าแบบฉีดโควิดอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่วันนี้ไฟเซอร์รู้สึกเขาออกมาประกาศเหมือนกันว่ายาของเขาที่เขาผลิตขึ้นมาใหม่เนี่ย
อาจจะรักษารักใช้คำว่ารักษาเลยนะรักษาไอโอมิครอนเนี่ยได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์

เขามีวัคซีนที่เขากำลังคิดค้นตัวใหม่ที่จะมาสู้กับตัวโอมิครอนเนี่ย
ปีหน้าน่าจะได้มาประมาณสักต้นปี
ฟังแล้วก็ชื่นใจหน่อยอย่างแค่ตอนแรกที่เราแบบตกออกตกใจ

แต่นายกประกาศจัดงานปีใหม่
วันนี้บุรีรำชักว่าวเขา

คุณคุณพูดคุณจะไปเน้นคำดิ
คุณก็เอออ่านให้มันสบาย
แบบก็ไม่อ่านข่าวอื่นอะ เออ
อ่านไม่ใช่ข่าวอ่านอ่านข่าวอื่นที่คุณอ่าน เขาดาวปีใหม่
บอกว่าแค่ฟังชื่อก็คือแบบสยิวกิ้วแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลทั้งเฟซบุ๊คททสำนักงานบุรีรำเนี่ย
เขาโพสต์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมชักว่าวเขาดาวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะฮะ
บอกแค่ชื่อก็บอกเลยว่ากินขาดทุกจังหวัดแล้วล่ะ
ทำเอาคนแชร์กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยออกไปมากกว่า ห้าพัน ครั้ง
โดยกิจกรรมชักว่าวเขาดาวปีใหม่สองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย
เขาจะเป็นการแข่งขันเออแต่เราก็ไม่เห็นมานานแล้วนะ
เมื่อก่อนมันจะแข่งขันกันที่สนามหลวงถูกต้องไหมยังมีอยู่ไหมแองจี้

ก่อนจะมีงานนะงานเฉพาะสนามหลวงจะมีอยู่ทุกวันนี้ไม่เห็นมีแล้วเนาะ
โชว์อัตลักษณ์ของความเป็นบุรีรัมย์นะแสดงถึงความเรื่องราวความเป็นมาของคนบุรีรัมย์ผ่านงานศิลป
ผ่านงานศิลปะนะฮะบนตัวว่าวยักษ์กว่าเจ็ดสิบเจ็ดลำ
คอนเซ็ปต์เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวเมืองกีฬาเที่ยววิถีชุมชน
กินอาหารถิ่นเที่ยวทั้งปีที่บุรีรำ
เมืองประสาทสองยุคมหานครแห่งกีฬา
ซึ่งจะมีการติดตั้งว่าวแอ็กซ์ยักษ์เนี่ยอยู่รอบสนามช้างอารีน่าเลย
เขาว่าอย่างนั้นตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมจนถึงสองมกราคม
ภายในงานก็จะมีการจัดจำหน่ายว่าวแอคทุกประเภท
จากช่างทำว่าวโดยตรงแล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมาย
ว่าจะเป็นกิจกรรมระบายสีว่าวนะฮะแอคหย่าเยาวชน
ซุ้มบ้านว่าวเอกพัฒนาว่าวแอคโบราณแล้วก็ว่าวแฟนตาซี
ประกวดไฟไลฟ์ติ้งนะฮะงานวัดงานกาชาติบุรีรำ
เพราะฉะนั้นคุณก็เข้าไปดูได้อันนี้แหละเขาก็บอกว่า
เป็น เขาเป็นเขาดาวของเขา เขาดาวน์
หรือสอบถามข้อมูลที่ททสำนักงานบุรีรำ
หรือหนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย

คนชมพี่หนุ่มเยอะจริงวันนี้คุณพี่แต่งตัวเต็มมาเป็นเกาหลีมาก
เรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย ฮะ อะไรครับ โอป้าโอป้า อืม ข่าวพี่แล้วพี่
สุดท้ายที่เขาหายตัวไปสิบสองวันเจอ
ที่เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนแบบว่า
เออคุณก็อ่านสิ อ้าวหนุ่ม

เซ็กชายรักชายนะครับ คือจากกรณีการหายตัวไปอย่างปริศนานะครับ
ของทางคุณต่ออายุสามสิบแปดปีนะฮะเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรัมย์
คือหายไปตั้งแต่วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานะครับต่อมาคุณผู้ชมครับ
วันที่สิบสองธันวาคมก็มีชาวบ้านเนี่ยแหละฮะไปหาเก็บเห็ดบนเขาอังคาร
ปรากฏว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์ของต่อเนี่ยจอดทิ้งไว้ในป่า
แต่กลับไม่พบตัวต่อนะฮะซึ่งวันนี้ในต่อหายตัวไปเข้าสู่วันที่สิบสองแล้วนะครับ
เมื่อตำรวจลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนหาข้อมูลหาเบาะแสต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
รวมไปถึงสอบปากคำพยานแวดล้อมกลับพบเรื่องที่มันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะฮะ

หลายคนก็เลยมั่นใจนะฮะว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่การหายตัวไปอย่างธรรมดาแล้ว
โดยเฉพาะการให้ข้อมูลของในเต่า ในเต่าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของต่อ นะฮะ อืม
ต่อเนี่ยหายตัวไป ที่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไปพบเรื่องน่าตกใจก็คือ
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะฮะ
ซึ่งอยู่ใกล้โทษนะซึ่งอยู่ในกลุ่มของชายรักชาย
เป็นคนไปฉีดยาไอซ์เนี่ยแหละฮะเข้าในเส้นเลือดให้กับกลุ่มเกย์
ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์หมู่ซึ่งกรณีดังกล่าวอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนของทางต้นสังกัด
หากพบว่ามีการกระทำความผิดนะครับจะต้องถูกลงโทษทั้งวินัยและก็กฎหมาย
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะฮะตำรวจชุดสืบสวนนะฮะสภ.เฉลิมพระเกียรติก็วางแผนการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ
พร้อมกับเรียกสอบกลุ่มชายรักชายที่ถูกระบุถึงทุกคนนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของต่อนั้นหรือเปล่า
และจากหลักฐานที่ได้มานะฮะก็เชื่อว่าไม่ใช่จากการหายตัวไปปกติแต่อาจจะมีการอำพรางอะไรบางอย่าง
เจ้าหน้าที่เริ่มทยอยสอบปากคำบุคคลที่ใกล้ชิดในเต่า ทั้งเต่าทั้งต่อนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะวางมีการวางแผนสืบสวนตามข้อมูลต่างๆเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าในเต่าเนี่ยให้การวกไปวนมาแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะนำชุดประดาน้ำครับไปค้นที่สระตรงจุดที่พบรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเอาไว้นะครับ
จากการสอบสวนในเหน่นะฮะอายุสี่สิบสี่ปี
ก็เป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มชายรักชายที่
เข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มชายรักชายจริง
แต่ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่รู้จักกับในต่อที่หายตัวไปนะครับ
รู้จักแต่ในเต่าที่สนิทกับในต่อ
โดยเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสองทุ่มนะฮะ
ตนเองเนี่ยไปเปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็นอนคุยกันเล่นตามภาษาเพื่อน
ยืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักในต่อที่หายตัวไป
แต่รู้จักกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แต่ไม่เคยรู้เรื่องที่ไปฉีดยาไอซ์ให้ใคร
เพราะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้ว
ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของในต่อ
เนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าจากการไปตรวจสอบความเคลื่อนไหว
ก็พบว่าข้อความสุดท้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ห้าธันวาคม
โดยข้อความโพสต์คำว่า

คือตอนนี้ตำรวจก็ตรวจสอบอยู่นะครับว่า

กับทางเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แล้วไปเกี่ยวข้องกับการฉีดยาไอซ์หรือเปล่า

ทีเจทีเจ มีรหัสไปอีกเนอะ มีรหัสลับไปอีกคุณแม่ ไม่รู้

อยู่นอกวงการเดี๋ยวกลับมากันฮะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น
ทีนไวท์สปาโรเซ่ ไปค่ะ ตัวหอมอย่างนี้
แน่นอนคนติดตามข่าว

วันนี้ก็เป็นวันที่เวียได้ออกมาเจอสื่อมวลชน

ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าเขาเปิดใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยบอกว่าเป็นการพูดคุยตกลงด้วยดี
แต่ก็มีหลายกระแสออกมาหลากหลายเลยจริง

อืมวันนี้คุณเวียเข้ามาร่วมงานอีเวนต์
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก

จริงแล้วอย่างที่น้องพูดไปหมดแล้วล่ะครับ

คนเราคุยกันรู้จักกัน

เราปรับสถานะเหลือแค่พี่น้อง

ไม่มีเรื่องของมือที่สาม
เป็นมุมมองที่เราค้นพบได้ด้วยตัวเราเอง

มันมีเหตุมีผลคุยกันตลอด
มันคือการที่เราคุยกันมาตลอด

จะอยู่ที่จะงดหรือปรับเลยครับ

ดีจังเลยที่เราได้คุยแล้วก็เข้าใจกันนะ

เรื่องมือที่สามเขาก็บอกว่า
มือที่สามไม่มีครับอย่าไปโยง

ไปมีดาราอีกคนหนึ่งที่ร่วมน้องพลอย

เชื่อมโยงไปแบบนี้ส่งผลเสีย
กับคนอื่นทุกคนรู้จักเรา

ไม่มีมือที่สามนะฮะมือที่สี่

เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่า

ที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเอง
ว่าเอ๊ะบางทีเราอยู่ในสถานะ

แล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดว่าเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเรา เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยัง
ก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ กับคนกับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงยังมาอย่างอย่างน้องพลอยอย่างอย่าง ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่า
ทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไป

ส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่า

ทุกคนก็ ทุกคนที่รู้จักเรา

เราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็ เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิก

แล้วล่ะเขามีส่วนประเด็นหลายคนบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานที่ไม่ลงตัวหรือเปล่าคุณเวียเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเลยครับต่างคนต่างอยากหาคำตอบไม่ต้องหาหรอกครับเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนทุกอย่างเราคุยเป็นไปได้ด้วยดีครับขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจมาตลอดครับนี่ นี่ชนงชนีกระเทยเสียใจกันไงประโยคสุดท้าย มีคนคุยคุยอยู่ครับนะ ทำไมอะ
มีแต่สวยมีแต่แบบโอ้โห
แต่ละคนที่เป็นการรวมตัวของเพื่อนค่ะ
แล้วก็น้องต้องบอกเลยว่า

ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภา

คุณนัทมีเรียคุณแอปทักษะออนคุณเชอรี่เข็มอับศรแล้วก็คุณแอนทองประสม
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าดีต่อใจหลังบอลไทยชนะเมื่อคืนรักน้องรักทุกคนนะคะ
แล้วก็มีแท็กไปเนี่ยมีคุณอ้ำคุณแอฟคุณแอนคุณนุ่นคุณเชอรี่คุณสุริต้า
คุณนัทมีเรียมีหมอช้างนะคุณกรณรงเดชแล้วก็คุณป๊อปผู้ไม่มีไอจี
อ๋อเหรอ แต่เขามีการจับรางวัลกันใช่ไหมคะ

เหรอแล้วคุณไอ้อ้ำได้อะไร
คุณนายอ้ำก็ได้แบนคนได้ทุกคนได้แบนหมดเลย

อ้ำอะนัทแอนก็ยุคนึง
นุ่นอ้ำก็ยุคนึง

รักคุณหน่อยแจ็คแฟนฉัน แจ็คแฟนฉันโอ้โหไปออก ไปทำอะไรคะ

เห็นกับตาเลย แล้วคือแจ็คเนี่ยไปเจอน้องแอฟทักษะออน ยังไงอะพี่
ถึงขั้นเพ้อเพ้อเจอร์ทันทีเลย

จะถีบไปตกเวทีเลยจริงๆไอ้แจ็คนี่จริงๆเลย แจ็คไม่เคยเจอพี่แอฟตัวจริงมา เขาไม่เคยเจอกันเหรอ ไม่รู้เขาบอกเขาไม่เคยเจอบอก เออนี่เขาแบบโอ้โหนี่เขาแบบ เขาเขา เพ้อเลยอะ ไม่เคยเจอแบบใกล้ขนาดนี้เพราะมัน เพ้อ เขาออกประตูเดียวกัน

ได้กลิ่นอยู่ข้างกัน กลัว อย่างนี้นะไอ้แจ๊ค

ออก แฉ เออ บอกไม่ได้ บอกว่ารายการของ พี่มดแล้วเสร็จแล้วเราว่าอุ้ย อยู่ต่อได้ไหมล่ะ

บอกเพื่อนนายบอกว่าเนี่ยเลือดผ่ามาเป็นสีน้ำเงินเลยครับว่า

โอ้โห สักครู่เดียวค่ะ
ต้องบอกว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้ปังขึ้นเรื่อยแล้วปังขึ้นตลอดจริงนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกออกมาสองเพลงนะคะ
ล่าสุดผลงานเพลงของลิซ่าก็ยังปังแบบฉุดไม่อยู่นะคะ
เพลงนี้ขึ้นชาร์ตอันดับที่สี่สิบเลยอะพี่

คือปล่อยเพลงไหนออกมาก็คือกระแสดีมากตลอดจริงๆนะคะ

นะฮะวันนี้เวลาหมดนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ
โมงสี่สิบห้านาทีตอนนี้คุณอุ๋ยรออยู่

สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ